คุณผู้ชมคะคืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นเรื่องราวของคนก่อเหตุที่ชื่อว่าจิตรดา
วันนี้ตามต่อเป็นตอนที่สองนะคะ จิตรดาเนี่ยก่อเหตุสะเทือนขวัญคือไปแทงนักเรียน
ถูกส่งไปรักษาอาการป่วยทางจิตธรรมประสาทอาการดีขึ้นให้กลับบ้านได้
แต่ทีนี้มาก่อเหตุอีกเอามีดแทงเด็กหญิงวัยห้าขวบจนเสียชีวิตนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จิตรดาหญิงวัย ห้าสิบเอ็ด ปี
ใช้อาวุธมีดแทงเด็กหญิงวัยห้าขวบเสียชีวิต
ผ่านมา สิบห้า ปี ชื่อของจิรดาหญิงป่วยจิต
กลับมาปรากฏอีกครั้งเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม
หลังพ้นโทษจำคุกครบสี่ปี

สารให้ส่งตัวจิรดากลับไปบำบัดที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
และให้รายงานทุกหกเดือน
เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน

จิตรดาเดินไปสั่งข้าวหกกล่อง
ย่าของเด็กรับออเดอร์ทันทีก่อนรีบจัดการให้
แต่ก็สงสัยว่าคราวนี้ทำไมถึงสั่งเยอะกว่าปกติ
ส่วนน้องแอมวัยห้าขวบกับพี่สาววัยหกขวบ
นอนอยู่ด้วยกันบนแคร่ไม้ในร้าน
ไม่กี่นาทีจิตรดาก็เดินเข้าไปนั่งรอในร้าน
ระหว่างที่ย่าของเด็กกำลังสารวนทำข้าวกล่อง

จิตรดาใช้มีดที่พกมาแทงเข้าที่ท้องน้องแอม
ก่อนจะวิ่งหนีออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว

มีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น
เชื่อมีการเตรียมการมาก่อน
เพราะมีดเล่มนี้ไม่ใช่มีดของที่ร้าน

ขับรถยนต์ไปหาหมอเองคนเดียว
โดยที่ไม่ต้องมีญาติไปนั่งรถเมย์คนเดียวเองอะไรเองได้
คือผู้ปกครองเขาผู้ปกครองเขาให้ใช้ชีวิตแบบนั้น

ปกติคนเป็นโรคนี้ทำไมเขาให้ขับรถ
ถ้าคนไม่มีสติจริงทำไมเขาไม่แทงคนที่บ้านล่ะ
เมื่อวานนี้เขามาแทงลูกเราทำไม
ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาจิตรดาไปปรากฏตัวที่สพนครชัยศรี

และจู่เธอทิ้งตัวลงนอนกับพื้น
ผู้เป็นแม่ยืนยันลูกสาวป่วยจิต
ตำรวจไม่สามารถสอบปากคำได้
จึงส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล
แต่จิตรดายอมรับกับชุดสืบสวน
ว่าใช้มีดแทงเด็กไปหนึ่งครั้ง
อดคล้องกับพยานเห็นจิตรดาอยู่ในที่เกิดเหตุ

ตำรวจขยายเวลาควบคุมตัวพิจารณาพฤติการ
ว่าไม่อยู่ในข้อยกเว้นทางกฎหมายเป็นผู้ป่วยจิต
เพื่อความยุติธรรมต่อครอบครัวผู้สูญเสีย
ผ่านไปเจ็ดสิบวันแพทย์ลงความเห็น
จิตรดามีสติสามารถดำเนินคดีในชั้นพนักงานสอบสวนได้
คณะแพทย์ หมอได้ลงความเห็นว่า
ผู้ต้องหาสามารถที่จะ
ต่อสู้ในชั้นพนักงานสอบสวน ได้
ก็เลยทำหนังสือมาแจ้งพนักงานสวน

ผู้ต้องหากลับมาต่อสู้คดี
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลเลื่อนไต่สวนคดีออกไปก่อน

จิตรดายังถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐม

จากเหตุสะเทือนขวัญบุกแทงนักเรียน
ถึงบุกร้านอาหารแทงเด็กวัยห้าขวบ
ปีเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม
เกิดคำถามจิตรดาควรกลับคืนสู่สังคมหรือไม่